หลังจากที่มีข่าวเรื่องใบอังกาบหนูสามารถรักษามะเร็งได้นะครับ
ก็ทำให้ชาวบ้านจากทั่วสารทิศเดินทางไปขอใบอังกาบหนูที่วัดโบสถ์ในจังหวัดสุโขทัยกันเป็นจำนวนมาก
ล่าสุดที่จังหวัดรัชบุรีมีชาวบ้านเดินทางไปไม่แพ้กันนะครับ
หลังจากที่พบต้นอังกาบหนูบริเวณที่ดินว่างเปล่าจำนวนสิบสี่ไร่
ที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
จากที่ดินว่างเปล่าเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ ปล่อยให้ต้นหญ้าขึ้นรกร้าง
แต่ใครจะรู้ว่าที่ดินผืนนี้กลายเป็นความหวังของผู้ป่วยโรคมะเร็ง
หลังมีชาวบ้านจากทั่วสารทิศแห่แหนกันเข้ามาเก็บต้นอังกาบหนู
ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีสรรพคุณในการรักษาโรคมะเร็งและโรคเบาหวาน
ซึ่งที่ดินดังกล่าวอยู่ติดกับวัดดาวลอย หมู่ ห้า ตำบลปากท่อ อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี
เป็นที่ดินของนางละเมียดเกรดนินคุณยายวัยเจ็ดสิบปี
โดยนางละเมียดเจ้าของที่ดินบอกว่าเธอเปิดโอกาสให้คนที่มาเก็บต้นสมุนไพรอังกาบหนูได้ตามอัธยาศัย
เพื่อเป็นวิทยาธารให้กับผู้ป่วยได้หายจากการเจ็บป่วย
เดิมทีที่ดินตรงนี้เคยปลูกว่านหางจระเข้ขาย แต่ราคาไม่ดี จึงปล่อยทิ้งร้าง และมีต้นอังกาบหนูขึ้นมาจนเต็มพื้นที่
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร จนกระทั่งมีข่าวว่าใบอังกาบหนูรักษาโรคมะเร็งได้
และยังมีผู้ที่นำไปลงเฟซบุ๊คว่าพื้นที่แห่งนี้มีต้นอังกาบหนูขึ้นเป็นจำนวนมาก
จึงทำให้วันนี้มีคนแห่มาเก็บใบอังกาบหนู
ขณะที่ชาวบ้านต่างบอกว่าหลังจากทราบข่าวว่าใบอังกาบหนูรักษาโรคมะเร็งให้หายได้
พอเห็นในเฟซบุ๊คว่าที่นี่มีใบอังกาบหนู จึงรีบเดินทางมาแต่เช้า
ชาวบ้านจากหลายจังหวัดที่ทราบข่าวต่างเดินทางมาเก็บต้นอังกาบหนูหลายพันคน

จนตำรวจสถานีตำรวจภูทรปากท่อ
ต้องมาอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้ผู้ที่เดินทางมา
พร้อมขอความร่วมมือชาวบ้านให้จอดรถที่ลานวัดดาวลอย
แล้วเดินเท้าเข้ามาเก็บใบอังกาบหนูตรงที่ดังกล่าว
ซึ่งชาวบ้านที่มาเก็บใบอังกาบหนูบ้างก็ถอนต้นไป
บางคนก็หักกิ่งไปบางคนก็เอาแต่ยอด
แต่การที่มีคนจำนวนมากเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าว
ทำให้พื้นที่ถูกเหยียบย่ำจนราบคาบ
หลังจากนี้นางละเมียดเจ้าของที่ดินจะปิดพื้นที่ชั่วคราวก่อน
เพื่อฟื้นฟูต้นสมุนไพรอังกาบหนูให้ฟื้นคืนกลับมา
ไว้ให้ผู้ป่วยที่คิดว่าต้นอังกาบหนูสามารถรักษาโรคมะเร็งให้หายได้ต่อไป
แม้จะไม่มีการยืนยันจากหน่วยงานภาครัฐ
หรือการทำวิจัยว่าสมุนไพรอังกาบหนูสามารถรักษาโรคมะเร็งให้หายได้จริงหรือไม่
แต่สำหรับผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยแล้ว
สมุนไพรอังกาบหนูคือความหวังที่จะหายจากโรคมะเร็งได้